คุณผู้ชมคุณพระพรเคยจอดรถติดไฟแดงตามแยกใหญ่

ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เคยเจอเหมือนกัน

ถ้ามาเช็ดแล้วนะฮะบอกไม่ทันแล้วเช็ดแล้ว
เราก็จะต้องส่งตังค์ให้

เอาใครผ่านแยกแครายฟังทางนี้หน่อย
คือนี่มันเป็นช่วงท้ายคลิปแล้ว

ว่าผู้ชายคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนตะโกนด่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตรงนี้เป็นแยกไฟแดงมุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ดครับ
รถติดไฟแดงอยู่นะฮะผู้ชายคนนี้ก็เดินมาเช็คกระจกพี่เขา

ก็เลยจะยื่นเงินให้เพื่อจะได้จบกันไปแยกย้าย
แต่เขาบอกว่าเขาหยิบเหรียญช้าไปหน่อย
ผู้ชายคนนี้ก็เลยถามว่ายังไงรู้ไหมฮะ
อยากตายหรือไง อุ้ย

อันนี้พี่คนขับรถเล่านะ
แล้วเหมือนทำท่าจะหยิบอาวุธพี่เขาเล่าแบบนั้น
ส่วนผู้ชายคนเก่าก็ขี่รถหนี
หลังเกิดเหตุก็โพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดีย

ล่าสุดตำรวจคุมตัวนายอนุชิตบันทึกอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนที่ขายพวงมาลัยอยู่แยกแครายนั่นแหละ
ยอมรับว่าใช่ผมเป็นคนในคลิปจริงนะฮะ

เดินไปขออนุญาตเจ้าของรถขออนุญาตนะ

แต่พอเช็ดเสร็จเนี่ยเจ้าของรถบอกว่า
ไม่ได้ให้เช็ดและจะไม่ให้ตังค์นะฮะ
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำร้ายนะ

มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
ไม่ได้ มีที่จะ สู้หรือว่า
ทำร้ายร่างกายเขาเลยครับ ยืนยันเลยใช่ไหมว่าไม่มีอาวุธอะไร พูดคุยกันยังไงเลยวันนั้นถึงได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ใช่ครับ เพราะ
คำเดียวก็ได้ครับ ตำรวจดำ
คดีฐานก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อ
ผู้อื่นในที่สาธารณะมีโทษนะครับเปรียบเทียบ
ปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็สั่งห้ามอนุชิตมาเช็ดกระจกที่แยกนี้อย่างเด็ดขาดครับ